เจ้าการะเกด นี่ไงวันนี้ทำผมมาเหมือน

เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์คนใหม่เรียบร้อยค่ะ
เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนเนี่ยกรี๊ดสลบนะคะก็คลิปเนี่ยลงสิบห้าวินาที
แต่คนดูคนโสดตายกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะคะด้วยความอิจฉาตาร้อนที่สำคัญค่ะ
อย่างตอนพี่เวียหลับพี่เวียซื้อของอยู่แล้วเขียนว่าอะไรนะความสุขของลุง
มันแปลว่าแบบเฮ้ยมันลึกซึ้งอะที่สำคัญพี่เวียสุโกลวัฒน์ค่ะก็มีแบบก็เลยขอบคุณด้วย
ทำไมหวานขนาดนี้ โอ้ลุงกำลังมาจริงนะคะ ช่วงนี้เขาฮิตสไตล์ลุงกันเหรอพี่แจ๊ค
ความจริงแล้วเบลไม่รู้จะให้อะไรด้วยค่ะแล้วพอแบบว่าเห็นรูปเก่าเก่าอะไรอย่างเงี้
ที่เคยถ่ายก็เลยเออเอามารวมกันทำเป็นคลิปแล้วก็ให้เป็นเห็นพี่เขาชอบเรื่องของถ่ายรูปอะไรต่างด้วยค่ะ

เหมือนคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา

แต่ว่าคือที่เบลเลือกมาก็เป็นฝีมือที่เราถ่าย

นั้นคือเบลทำงานแล้วเบลก็เล่นในแอปอยู่แล้ว
ก็เลยถ่ายแล้วก็ส่งไปแหละ
ก็หวาน เบลเขินเนาะเบลเขินนะ

รอรุ้นดีกว่าว่าจะมีงานคู่กันอีกหรือเปล่า

หลังจากที่สองสามปีก่อนหน้านี้ก็จะซุ่มนิดนึง
อ้ำอึ้งกันอยู่นะวันนี้ก็เอาไปให้มันชัดเจนกันไปเลย

จากนี้ค่ะเบลล่าก็ขอเคลียร์อีกสองประเด็นดราม่าด้วยนะพี่แจ๊ค

มีผู้ไม่หวังดีออกมาสร้างกระแสด้านลบ

ขอยืนยันเลยค่ะว่าคือถ้าสำหรับตอนนี้
แล้วก็คือถ้าจะมีได้ข่าวมาว่าคือเรียรายเงินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คืออยากให้ทุกคนถ้าใครมีงานบุญอะ
คือส่วนมากศิลปินเขาจะออกมาประกาศเองอยู่แล้ว
คืออยากขอความร่วมมือว่าเอออย่าทำ
หรือว่าอย่าเอาชื่อไปแอบอ้างในทางที่ไม่ดีเลย
เพราะว่าคือมันก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ
เหมือนมีเพจดังค่ะเขาเอาเหมือนบีเคิร์ฟของเรา
มาบอกว่าเหมือนกำลังจะแฉว่าโฆษณาเกินจริง

ทุกอย่างผ่านการตรวจสอบมาอย่างดีมากเลย
แล้วก็คือเป็นตัวเบลเองตัวมะปางเองที่กล้าเอาชื่อเสียงออกมา การันตีค่ะ
ฉะนั้นก็คือมั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะแน่นอน
เปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะดังนั้นก็มั่นใจในคุณภาพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นางเอกถ้าดังแล้วเสียงมันจะเปลี่ยนนิดนึงนะคะ

สองแม่รวมตัวกันทำธุรกิจนะแม่กรเกดกับแม่จันวาดใช่ไหม

แซวเล่นนะคะก็ยินดีกับนางด้วยละกันถือว่าเป็นปีของเธอเลยนะคะ